ใช่ ก่อนหน้านี้เคยมีแบบปัญหาเรื่องความรักกับสาวๆ แล้วมันกลายแบบว่าเขาเลยแบบมาเล่นงานเราอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่น่านะฮะเพราะว่าเอ่อส่วนตัวแล้วก็หลังจากเอ้ย
เช็คไหมอะว่าแบบเอ้ยไอคนที่โพสต์เรื่องนี้เราแบบรู้จักเขาหรือเข้าไปเอา
แอบไปส่องมานะคือแอบไปส่องมาว่าคนนี้เขาคือใครอะไรเงี้ย

กลับว่ายังไงบ้างครับเพราะว่าหลายๆคนมันก็พุ่งเป้าว่าพุ่งเป้าว่าเป็นเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย เพราะ ว่ามันก็ ต้นสังกัดว่ายังไงบ้างเพราะมันเราได้รับความเสียหายเพราะมันชื่อเป็นเรา อืม ยังยังไงนะฮะ ก็เราก็บอกกับต้นสังกัดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอะไร

ว่าเขาเรียกมีไปถามเหรอครับหรือว่ายังไง เขาเรียกมีไปถาม ครับ ก็มีมีถามตอนข่าวออกใหม่ๆอะไร
เงี้ยก็มาถามว่าแบบเฮ้ยเรื่องจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมอะไรอย่างเงี้ย คือตั้งแต่แจ็คกี้เข้าโปรเจกต์ Nine by Nine คือเราไม่มีเรื่องแบบว่าคุยกับสาว

ก็ทุ่มเทให้กับการซ้อมอย่างเดียวเลยครับ เออ fail ไหมคะ

แน่อะไรเงี้ย เขาบอกว่าใส่หน้ากาก ในเขาบอกในที่เขา เอ่อ ก็เราก็

อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาเหมือนแบบมีการคอมเมนต์ว่าเป็นเรา เราได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ไหมอะ ใช่คุยคุยตอนแรกอะ

เพราะว่าเอ่อมันไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรมายืนยันว่ามันเป็นตัวเราได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย

อะไรนะ ก็นั่นแหละเราก็ไม่ได้กลัวว่าแบบมันมันจะเป็นการ discredit เรา เปล่า
เพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ย
ข่าวนี้ก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรหรือไม่ได้แบบสกัดดาวรุ่งหรืออะไรอย่างนี้ ของเรา ใช่ไม่มีไม่มีครับ
คือมองไหมว่าเป็นการสกัดดาวรุ่งเราหรือเปล่าเพราะมันไปออกมาช่วงที่แบบเราแบบเออ มีร่างกายกำลังแบบมีกระแส
สึกไหมเห รอ จะมีคำที่เขารู้สึกไม่พอใจว่าดังแล้วทิ้งแฟน
อะไม่รู้สึกนะเพราะว่าผมไม่ได้โต้ตอบอะไรกลับไงก็เลยไม่รู้สึกว่ามันเป็นการ
แค่นี้ตลอด อืม no โดนแต่เขาหักอกครับ ไม่เคยไปหักอกใคร อื มโอ้ยสงสาร
เจอข่าวนี้เขา support เราหรือไงบ้าง

ตอนนี้เราทุ่มเทให้กับการทำงานอย่างเดียว
ครับเพราะว่าผมเพิ่งสัมภาษณ์อะไรแบบนี้ครั้งแรกใช่ครับ

เวลาไปไหนมาไหนก็ ต้องระมัดระวังตัว
แต่ไม่ได้ถือว่าปิดกั้นอะไรเนาะ

ใครจะเข้ามาคุยกันได้ใช่ไหม

ครับตอนนี้ขอทุ่มเทให้กับการซ้อมอย่างเดียวก่อน